ถึงเท้าแชร์เนี่ยหลังจากแชร์แม่มณีแล้วเนี่ย
ก็จะมีวงนู้นวงนี้วงนั้นผุดขึ้นมาอีกเรื่อยนะคะ
ให้เราได้เห็นกันว่าในสังคมนี้ก็มีการเล่นแชร์แบบนี้เยอะเหมือนกัน
หลากหลายทีเดียวจะพาไปดูวงหนึ่งนะคะ
เป็นเท้าแชร์ในจังหวัดอายุทยาพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เป็นเท้าแชร์ออนไลน์คือเจ้าของแชร์เนี่ยเท้าแชร์เนี่ย
เขาไปตามหาลูกแชร์ที่เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะ
ที่เปียร์แชร์ไปได้แล้วเนี่ยก็หายไปเลยนะ
เปียร์แชร์ไปได้กว่า สองแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ไม่ยอมจ่ายต่อไม่ยอมจ่ายต่อ
ทีนี้พอไปทวงถามก็บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
แล้วก็มีการทวงถามกันด่ากันลั่นตลาดลั่นซอยเลย
นะคะไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ยอดสองแสนห้าให้เท่าไหร่ ของใครอะ
ต่อเดือนอะสองหมื่นห้าพี่จะให้เท่าไหร่พี่พูดมาเลย พันเดียว
ให้หนูพันเดียวใช่ไหม อ่าดูนะคะนี่นะคะ เออไม่ไล โอ้ยไม่ต้องมาไล่หรอก
ค่ะแต่ดูได้เลยว่านี่นะคะหนีค่ะขับรถตู้หนีให้ให้รถตู้พาหนีนะคะ ยอดสองแสนค่ะมึงอะเอามึงอะ มึงอะ ด่ามาเลยค่ะ เป็นหนี้เขาแต่หนี เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่ดุเด็ดเผ็ดมัน
เซ็นเซอร์ไว้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมเป็นเนี่ย
เป็นบรรยากาศที่เท้าแชร์ในคลิปเขาชื่อว่าเปิ้ลเปิดวงแชร์ออนไลน์เบอร์ละ สองหมื่น บาท
ไม่ยอมส่งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยที่เหลือ รวมเป็นเงินเนี่ย สองแสนห้าหมื่น บาท
โดยอ้างว่าไม่มีไม่หนีแต่ขอผ่อนจ่ายให้เดือนละ หนึ่งพัน บาท
กว่าจะครบ สองแสนห้าหมื่น บาทนี่ใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ปลาปลาเข้าไปยี่สิบกว่าปีอะค่ะ จริงแล้วมันต้องผ่อนเดือนละสองหมื่นห้าใช่ไหม

งวดก็สองแสนห้าอันนี้บอกว่าให้หมื่นให้พันเดียว
เดียว โอ้โห เจอแบบนี้เป็นไงคะทั้งเท้าแชร์ลูกแชร์ที่เปียแล้วหนี
ก็เลยเนี่ยค่ะเกิดปะทะคารมกันด่ากันลั่นถนนอย่างที่เห็นนะคะ
ก็ตามนะคะมีชาวเน็ตที่ดูคลิปนี้แล้วเขาก็เข้ามาตั้งคำถามว่าเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยแชร์ออนไลน์แบบนี้ถูกกฎหมายหรือเปล่า
และจะดำเนินการฟ้องร้องลูกแชร์ที่เปียร์แชร์แล้วโกงได้หรือไม่

แล้วก็มีการทำกราฟิกแปดข้อชื่อว่าต้องรู้ก่อนเล่นแชร์
หรือริจะเป็นเท้าแชร์ตามพรบการเล่นแชร์พศสองพัน
คือมีสาระสำคัญดังนี้นะคะคุณผู้ชมครับ
ประชาชนเป็นเท้าแชร์ได้แต่ห้าม
ห้ามตั้งวงแชร์รวมกันเกินสามวงค่ะ อ่า
วงได้สองวงได้สามวงได้แต่สี่ไม่ได้
ห้ามเกินสามวงสองห้ามมีสมาชิกทุกวงเกินกว่าสามสิบคน
เต็มที่ได้สามสิบคนพอนะ สาม ห้ามมีเงินกองทุน
หรือเงินกองกลางต่อหนึ่งงวดเกิน สามแสน บาท
วงนี้ก็คือไม่ผิดเพราะสองแสนห้า อ่า ใช่ค่ะ
ห้ามไม่ให้มีการโฆษณาให้คนเข้ามาร่วมเล่นแชร์
ฉะนั้นหากผิดจากที่กล่าวมาก็ถือว่าเป็นวงแชร์ที่ผิดกฎหมาย
และเมื่อเท้าแชร์หนีหรือว่าโกงหรือบริหารผิดพลาด
อันนี้สมาชิกสามารถฟ้องแพ่งได้
แต่ถ้ามีเจตนาโกงเช่นได้เงินแล้วเชิดหนีไป
อันนี้ก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เหมือนกัน
เป็นคดีอาญาในข้อหาช่อกงได้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องอยู่ในพรบการเล่นแชร์

ใครจะเล่นแชร์ดูให้ดีนะครับ
ค่ะ ก็ต้อง ใช่ มันรู้หน้าไม่รู้ใจนะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเล่นกับคนรู้จักกัน
คนคุ้นเคยกันแต่เรื่องของเงินมันก็พูดยาก

บางทีเพื่อนกันยืมกันไม่เท่าไหร่เขาก็ไม่คืนนะ
อาศัยความเป็นเพื่อนแล้วหลังจากนั้นก็คุยกันไม่ได้แล้วถูกต้องครับค่ะ